ในโซเชียลคือน้องผู้ชายคนหนึ่งก็เป็นเยาวชนเป็นวัยรุ่นแหละ
แต่เขาก็มีพฤติกรรมชอบไปขโมยข้าวของภายในวัดแล้วถูกเขาจับได้
มีการลงโทษด้วยการเอาสายยางหวดไปที่หลังและที่มือ
เพื่อให้หลาบจำกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
แต่มีคำถามว่ามันเกินไปหรือเปล่ามันเกินไปไหมไปดูเลยฮะ
ถามว่าทำเพื่ออะไร ไปไป ไป ให้มัน มึงอยู่เฉย ถามว่าทำเพื่ออะไร

มันนอน ไม่งั้นมันดิ้น มึงนอน
เพื่ออะไรฮะ

สภาพให้ได้ งานเพื่ออะไร น้ำอดอยากขนาดนั้นเลยเหรอ มือมา ไม่ได้
มึงไม่มีสิทธิ์เลือกสองมือ

แต่เขาจะได้ว่าเขาไปขโมยของ
แต่สิ่งที่มันเกิดคำถามตามมาชาวเน็ตเขาก็เสียงแตกว่า
ทำอย่างนี้มันเกินไปหรือเปล่า
เขาก็เป็นเด็กมันอาจจะต้องสั่งสอนเขาหรือยังไง

แต่บางส่วนก็บอกว่าก็ดีแล้วเขาเป็นหัวขโมยต้องให้หลาบจำอะไรอย่างนี้นะฮะ

แต่บางคนก็บอกว่าถ้ายังไงแจ้งความดีไหม

บางคนก็บอกว่าเออมันก็ถ้าส่งไปเดี๋ยวจะเสียประวัติเด็กหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับ
ก็มีคนฝากฝ่ายแต่ละฝ่ายเขาก็มองคิดเห็นไม่ตรงกันอะไรแบบนี้
แต่บางส่วนเขาบอกว่าเออใช้วิธีการส่องสอนพูดคุยน่าจะดีสักกว่าหรือเปล่านะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งพร้อมข้อความระบุว่าเหรียญ
มองต่างมุมตีแล้วสั่งสอนแล้วตบนะฮะโดยชายเสื้อดำใช้สายยางฟาดเด็กอย่างแรงทั้งที่หลังแล้วก็ที่มือ
แล้วก็คือภาพที่เราไม่เห็นเนี่ยเขาบอกว่ามันมีการตบหน้าเด็กด้วยนะครับ
ฟังจากเสียงในคลิปจับใจความได้ว่านี่นี่ฮะ ตบหน้าเลยนะครับ ตบแรงมากด้วยนะครับ โอ้ย
คือจับใจความเสียงที่ที่เขาพากมาคือเด็กเข้าไปขโมยแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกผู้ชายก็ถามว่าอดหยากมากเหรออะไรอย่างเงี้ยฮะ นี่ครับ
นี่ฮะนอนแล้วฟาดอย่างนี้ครับแล้วสองคนช่วยกันฟาดอะครับ
เขาบอกว่าเคยมีการทำสัญญาแล้วว่าจะไม่ทำแบบนี้ไม่ก่อเหตุซ้ำอีกแต่ว่ามาก่อเหตุซ้ำก็เลยต้องลงโทษแบบนี้เพื่อให้หลาบจำนะฮะแน่นอนหลายคนก็บอกว่าเออมันแรงเกินไปนะถ้าจะให้เขาเข็ดหลาบก็ส่งตำรวจลงโทษกันไปตามกฎหมายนะฮะเพราะว่าเป็นห่วงน้องเขาอะไรแบบนี้อะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ก็ลองพิจารณาดูหลายคนก็มองเห็นต่างกันต่างมุม